มีเรื่องของการอนาจารย์เด็กหญิง

คนที่ก่อเหตุเนี่ยอายุหกสิบเอ็ดนะครับ
แต่ว่าเขายังปฏิเสธอยู่นะครับว่าไม่ได้ทำนะฮะ
เป็นเพื่อนบ้านกันอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
ตอนที่ตำรวจตามไปควบคุมตัว
หลังจากได้รับแจ้งความจากทางผู้ปกครองของเด็กหญิง
เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวท่านไปดูว่าเหตุการณ์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ

ไม่ได้ทำอะไรลูกหนู มันบอกว่าไง ไม่ได้ทำหรอฮะ ไม่ได้ทำหรอ ไม่ได้ทำหรอ อ้าวมึงพูดได้ไงมึงไม่ได้ทำ เฟ่กันไว้ท้าท้ากันไว้

เจ้าหน้าที่ตามไปควบคุมตัวชายวัยหกสิบเอ็ดปีนะครับ
ญาติญาติเขาก็ถามว่าไปทำลูกเขาจริงหรือเปล่า
แต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำนะครับ
สพเมืองอ่างทองก็ต้องเข้ารองับเหตุนะครับ
แล้วก็นำหมายสารแสดงแล้วก็จับกลุ่มผู้ชายคนนี้
ไปแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะครับ
เพราะว่าผู้ปกครองของเด็กหญิงวัยสามขวบที่เป็นเพื่อนบ้านกัน
มาแจ้งความว่าไปทำอนาจารย์ไปล่วงละเมิดทางเพศลูกหลานของเขา
วันนี้คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไปคุยกับผู้ปกครองของเด็กหญิงวัยสามขวบ
บ้านอยู่ที่ตำบลบ้านอิดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
คุณตาของหนูน้อยวัยสามขวบบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็คือเมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาหลานสาวหายไปจากบ้าน
แล้วมีคนเห็นว่า ชายวัยหกสิบเอ็ดปีผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย
พาหลานสาวของตาไปที่บ้านซึ่งก็อยู่ห่างกันแค่ประมาณหนึ่งร้อยเมตร
เป็นเพื่อนบ้านกันก็ไปตามนะพบว่าหลานสาวอยู่ข้างบนบ้านกับผู้ต้องหา
ถามผู้ต้องหาผู้ต้องหาบอกว่าอ๋อพาเด็กขึ้นมาเอานมบนบ้าน
ก็เลยพาหลานกลับบ้านพอพาหลานกลับมาที่บ้าน
ก็เริ่มรู้สึกสงสัยกันก็ถามหลานว่าเออตอนที่ขึ้นไปบนบ้านเนี่ย
ถูกทำอะไรบ้างหรือเปล่า หลานบอกว่า เจ็บอวัยวะเพศ
ค่ะคือเด็กสามขวบอะก็ไม่ได้บอกอะไรมาก
บอกแค่ว่าเจ็บอวัยวะเพศ ก็เลยพาหลานไปตรวจที่โรงพยาบาล
ไปตรวจร่างกายนะครับ พบว่าถูกล่วงละเมิด ที่บริเวณอวัยวะเพศจริงนะฮะ
เพราะว่าที่อวัยวเพศมีบาดแผลขนาดประมาณ ศูนย์จุดสอง เซนติเมตร
แพทย์บอกว่ามีลักษณะของเยื่อพรหมจารีบวมแดงด้วย ค่ะ
แต่ตรวจไม่พบอสุจิในตัวของเด็กนะครับ ก็เลยถามหลานอีกทีหนึ่ง
หลานบอกว่าเนี่ยที่เจ็บเนี่ยก็เพราะว่าผู้ต้องหาเป็นคนทำ
ทีนี้ก็เลยไปแจ้งความที่สพเมืองอ่างทองกันเลยนะครับอ่า
ได้หมายสารวันนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยไปควบคุมตัวนะครับ ทางตาของเด็กยังบอกว่า
ปกติแล้วตัวผู้ต้องหาเองมีนิสัยมือไว ชอบไปจับไม้จับมือหญิงสาวในพื้นที่ในหมู่บ้านนะ
แต่ไม่คิดว่าจะมาทำกับเด็กผู้หญิงวัยสามขวบได้ She.
เขาเขาบ่นว่าแสบสาวก็ไปตรวจ พอตรวจ
ตอนนี้มันมีพิรุษแล้วเขาก็เรียกแม่บ้านผมก็ลูกสาวให้ไปดู
มันมีรอย มันเหมือนว่า เอามืออะไรเนี่ยเนาะ
แตะอังคนเนี่ยแตะอะไรเนี่ยรู้ นิสัย
นิสัยชอบ นี่เขาก็ยังเคยเคยว่า เอ้าไม่รู้จักเขาได้ไง
ไปจับมือจับแขนเขาอย่างนี้เขาว่าไม่รู้กี่หนแล้ว
แต่ทางฝั่งผู้ต้องหาเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำนะฮะเพราะฉะนั้น
ผู้สื่อข่าวของเราคุณปิยชาติคงถิ่นก็เลยลองไปคุยกับทางฝั่งของผู้ต้องหาหน่อยนะครับ
ไปคุยกับแม่ของผู้ต้องหาผู้ต้องหาเนี่ยอายุหกสิบเอ็ดนะ
คุณแม่ที่นั่งคุยกับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยอายุแปดสิบสี่
แม่บอกว่าลูกชายวัยหกสิบเอ็ดมีครอบครัวแล้วนะ
เมื่อสิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาลูกชายพาเด็กหญิงวัยสามขวบมาที่บ้านจริง
ขณะนั้นแม่ก็นอนอยู่ที่โซฟาแล้วก็เห็นเด็กขึ้นมาเล่นอยู่บนบ้าน
ยังบอกเด็กเลยว่าอย่าไปเล่นกับแมวนะเดี๋ยวแมวมันจะกัดเอา
ส่วนตัวลูกชายอะอยู่ในห้อง ค่ะ
เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยไม่เชื่อว่าลูกจะก่อเหตุไปอนาจารย์ไปล่วงละเมิดเด็ก
ตามที่ถูกกล่าวหาเพราะว่า วันนั้นแม่ก็อยู่ด้วยตลอด
ลูกชายมันอยู่ในห้อง
คนเล็กก็มันอยู่ข้างนอก มันอยู่ที่ฉันนั่งอยู่ดูโทรทัศน์
ตรงหน้าโทรทัศน์ค่ะ แล้วก็เรียกเขาลงดิน

ฉันก็ไม่เชื่อนะแต่ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้ว่าไอ้อย่างนี้นะ
ก็ไม่รู้ว่ามันทำตอนไหนก็ไม่เห็น
เราไม่เห็นก็เราก็พูดไม่ได้

แต่เด็กไม่ได้เข้าไปห้องกับลูก
ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้า อยู่ตรงที่ยายนั่งเนี่ย
เมืองต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหากับชายวัยหกสิบเอ็ดปี

ก็มีข้อหากระทำอนาจารย์โดยใช้อวัยวะอื่นนะฮะ
ซึ่งไม่ใช่อวัยวะเพศลวกล้ำอวัยวะเพศของเด็กนะครับตามข้อมูลของตำรวจเนี่ยบอกว่าใช้นิ้วนะครับ
โดยเป็นการกระทำแก่เด็กอายุไม่เกินสิบสามปีและโดยปราศจากเหตุอันสมควร
ข้อหาที่สองคือพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจาร
และข้อหาพาเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารตอนนี้นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอ่างทองนะครับ
ซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การปฏิเสธทุกข้อหา เดี๋ยวก็ต้องสอบปากคำกันเพิ่มเติมต่อไป
รวมทั้งก็ต้องถามข้อมูลจากทางหนูน้อยวัยสามขวบ โดยให้สหวิชาชีพเข้ามาร่วมนะครับ
แต่ถ้าทำจริงโทษหนักนะคะสำหรับการกระทำชำราวเด็กเนี่ยโทษสูงสุดจำคุกตลอดชีวิตเลยนะคะ ครับ